ตั๊กกะแตนชนระดาเนี่ยเป็นนักร้องสายบุญตัวจริงเสียจริงค่ะ
เขาเดินสายร้องเพลงตามที่ต่างนะคะร้องเพลงไปด้วยทำบุญไปด้วย
ก่อนหน้านี้นะคะก็ลงใต้ไปกับพี่เอสุปชัยค่ะ

คือไปร่วมทอดกระถิ่นใหญ่กับพี่เอสุภาชัยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ทำบุญเสร็จปุ๊บก็ควักหนึ่งแสนกับพี่เอเลยทอดกระถิ่นไปเลย
ขณะเดียวกันนะคะเวลาตั๊กกะแตนเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไหนนะคะ
ที่เคยแบบหยิบยื่นน้ำใจให้ตอนที่แบบว่ายังไม่ดังเนี่ยค่ะ

ล่าสุดนะคะขณะมาร่วมคอนเสิร์ตการกุศลหาเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
จากร้องฟรีแล้วคุณผู้ชมไม่เอาค่าตัวค่ะ
ควักเงินตัวเอง ห้าหมื่น บาท
แบบนี้เลยสดนะคะโอนให้เลยช่วยน้ำท่วมกันไปค่ะ
เรียกว่าตั๊กกะแตนรู้ซึ้งถึงหัวอกชาวบ้านที่เดือดร้อนเป็นอย่างดี
เพราะว่าเขาเคยน้ำท่วมมาก่อนด้วยนะบ้านเขาน่ะ

ปีห้าสี่น้ำท่วมกรุงเทพคือแตนผ่านจุดนั้นมาแล้ว
ผ่านจุดที่ตัวเองออกมาจากบ้านไม่ได้แล้วต้องพายเรือ
เราเลยเข้าใจว่าคนที่โดนน้ำท่วมมันลำบากจริงมันแสนสาหัส
ป้าจอยนี่ป้าจอยก็จะเป็นผู้ที่กว้างขวางอยู่ในเขตภาคใต้
เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีใครรู้จักเราแล้วแตนไม่ใช่คนใต้เนาะ

ไม่ว่าแตนช่วงนั้นแตนจะฮอตหรือไม่ฮอตอะไรอย่างนี้
นางเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าดูแลผู้ยงผู้ใหญ่

มันเหมือนว่าแตนอาจจะไม่ได้ดูแลทุกคนพร้อมกันนะ
หลายคนบางทีผู้ใหญ่บางคนอาจจะมีแอบน้อยน้อยใจ
แต่แตนแอบกระซิบบอกนะคะว่าตามช่วงเวลานั้น
พูดถึงอีกหนึ่งผู้ใหญ่ที่แกรักมากพี่เอสุปชัยค่ะ
ตั๊กกะแตนบอกว่าเนี่ยตอนนี้รับงานทุกวันเลยนะ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมอยากเอาลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยที่พี่เอซื้อให้เนี่ย

สามารถวิ่งงานวิ่งลอกงานซ้อนก็เคลียร์ได้

คือหนูทุกวันนี้หนูพยายามโทรหาแม่เอบ่อย
อย่างวันนี้ก็โทรแต่ว่าจังหวะแกไม่รับ

บอกแม่ตอนนี้หนูก็รับงานทุกวันเลยนะ
ให้มันคุ้มค่าที่แบบที่แม่ซื้อให้
ใช่เพราะว่าหนูมีโอกาสได้ใช้แค่สามร้อยหกสิบห้าวัน

ใช้วันที่แม่เอซื้อให้แบบว่าเต็มที่มากอะไรอย่างนี้

ว่าจะไปงานไม่ทันหรืออะไรค่ะ ตั๊กแตนฝากบอกด้วยนะคะว่าขาดแดนเซอร์ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เพราะว่าเราสามารถดกก้นได้ด้วย ใช่ ว่าแล้วก็มาซ้อมเพลง